ยังไม่หมดแค่นั้นคุณผู้ชมที่อุบลพาไปดูค่ะมีคนร้ายที่เป็นเซียนพระเนี่ย
ระเวนไปงัดบ้านผู้เสียหายแต่สุดท้ายเนี่ยเขาถูกจับได้
จนมุมต้องรับสารภาพเพราะถุงผ้าใบเดียว
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะไปดูกล้องวงจรปิดกันก่อนเลย
อันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดเหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านหรู

นี่ที่อุบลใช่ไหมที่เขาร้องเรียนกันมาว่าหมู่บ้านหรู
โอ้โหคืนนึงโดนคนร้ายเข้าไปงัดแงะบ้านหกหลัง
และตลอดช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโอ้โหโดนไปหลายสิบหลัง
ใช่ค่ะนี่แหละกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้แบบชัดเจนเลยนะคะ
โดยตำรวจก็ทราบว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยน่าจะเป็นนายพาคินคำพาทู
หรือว่าในแจ๊คอายุสามสิบสองปี
แจ๊คเนี่ยเป็นคนที่พ้นโทษคดีรับของโจร
แล้วมีพฤติกรรมติดยาเสพติดอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ปัจจุบันนายแจ๊คก็เป็นประกอบอาชีพรับจ้างแลกเปลี่ยนพระเครื่อง
ก็เลยมีการรวบตัวในแจ๊คจากบ้านพักมาสอบสวน
แล้วก็ยึดทรัพย์สินได้กว่า ห้าสิบ รายการนะคะ
เอามาวางให้ผู้เสียหายตรวจสอบ
ทีนี้ก็มีผู้เสียหายคนหนึ่งค่ะเป็นอาจารย์วิทยาลัยชื่อดัง
ก็บอกว่าเนี่ยบ้านอาจารย์ก็ถูกคนร้ายงัดบ้านเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมา
แล้วที่เมื่อกี้กล้องซูมค่ะถุงผ้าลิน
ถุงผ้าใบนั้นนี่แหละตรวจสอบได้
บอกว่าเนี่ยนายแจ๊คเป็นคนขโมยมาแน่
เนื่องจากถุงผ้านั้นเนี่ยอาจารย์ได้ไปซื้อกระเป๋าสตางค์ที่เซ็นทรัล
แล้วเขาให้ถุงผ้านั้นมาถุงผ้านั้นถือเป็นของกำนัน

เออดังนั้นพอมาอยู่ในครอบครองของนายแจ๊คก็
เลยรู้เลยว่าต้องขโมยมาแน่
แจ๊คก็รับสารภาพนะคะบอกว่าเป็นคนก่อเหตุจริง

เขาบอกว่าบ้านที่ถูกงัดแงะมีทั้งบ้านอาจารย์
บ้านข้าราชการบ้านของทหาร

ใช่แต่ว่าพอเขาบอกแบบนี้ว่างัดแค่บ้านอาจารย์หลังเดียว
ตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
เพราะว่านายแจ๊คเองก็ยังคงให้การวกวน
ขัดกับหลักฐานที่ตำรวจได้นะคะ
ก็เลยหลังจากนั้นนำตัวนายแจ๊คไปตรวจสอบ

ก็ตรวจสอบพบว่ามีการเสพสารเมดแอมเฟตามีน
ก็เลยแจ้งข้อหาในแจ๊คลักทรัพย์หรือรับของโจร
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินการต่อไป

ผู้เสียหายที่โดนงัดบ้านโดนโจรกรรมไป
ใช่หรือเปล่าแล้วก็ใช่ผู้ต้องหาคนนี้หรือเปล่า
เขาบอกโดนไปหลายหลังนะหมู่บ้านหรูด้วยนะฮะ

หมู่บ้านหรูก็น่าจะดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะคะ